ตั้งแต่เราใช้รัฐธรรมนูลปี หกสิบ จากการร่างของ
โอ้โหอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะ
เราผ่านการเลือกตั้งมาสองรอบ

ก็มีพลเอกประยุจันทร์โอชา
กับคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจใช่ไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูนี่เทียบฝั่งซ้ายนะ

ฝั่งซ้ายคือการโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์

ที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามกรกฎาคม ค่ะ
ตอนรอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เห็นชัดว่า สองร้อยห้าสิบ สว.
สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ถึง
เก้า คนเดียวที่งดออกเสียงคือ

ตอนนั้นทำหน้าที่รองประธานสภาในขณะนั้น

ลืมไปแล้วไม่ใช่อะไรลืมไปแล้ว

รอบนั้นไม่มีขาดประชุมแม้แต่คนเดียว

ส่วนเสียงจากสสก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ สองร้อยห้าสิบเอ็ด

ก็ถือว่าเกินกึ่งหนึ่งของสภาพผู้แทนราษฎร

พอมารอบทางขวาคุณผู้ชมฮะ
รอบของคุณพิธาว่า จะได้รับ ค่ะ

น่าสนใจว่าคะแนนสภาผู้แทนราษฎร

แต่มีสวให้การสนับสนุนหรือว่าเห็นชอบแค่ สิบสาม เสียงเท่านั้น
ก็รวมเป็น สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง
แต่ถ้าหากนับจำนวนสวที่เคยเข้าร่วม
โหวตนายกเมื่อปีหกสองที่โหวตให้พลเอกประยุทธ์เยอะๆเนี่ยคุณผู้ชม

แล้วคนที่มาเนี่ยก็งดออกเสียงไป๑๕๐

ไม่สนับสนุนหรือว่าไม่เห็นชอบแค่สามสิบสี่คนเท่านั้น อืม
สำหรับครั้งของคุณพิธาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
เสียงสอสอสนับสนุนก็เกินกึ่งหนึ่ง
ของสภาผู้แทนราษฎรมาแบบถล่มทลาย

แต่มันก็ไม่เพียงพอสำหรับสองสภาครับ

ต่อเนื่องจากประเด็นสวเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีผลกระทบแบบนี้

ยอมรับว่ามีการพูดคุยกันในกลุ่มสว.
เตรียมจะนำข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด มาใช้ในการประชุม สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ถ้าหากยังมีการเสนอชื่อคุณพิธาให้มารับการพิจารณาเป็นรอบที่
เนื่องจากข้อบังคับนั้นกำหนดไว้ว่า
หากยัตติใดที่เสนอแล้วตกไปก็คือตกไปเมื่อวันที่สิบสามเนี่ย
ไม่ให้นำมาเสนอซ้ำในสมัยประชุม
เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากประธานรัฐสภา
ว่ามีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชนิดหนักที่อาจารย์วันนอร์

อีกอย่างหนึ่งคือเคยบอกไว้แล้วว่า
จะผลักดันการโหวตนายกรัฐมนตรีให้สุดความสามารถ
นี่แหละครับ จะหนักใจ อาจารย์ตรงนี้แหละ ปัญหาคือปัญหาคือสุดความสามารถเนี่ยมันสุดที่ตรงไหน เอ เออ

คุณผู้ชมแล้วสวเสรีก็ย้ำว่าหากการประชุมในวันที่สิบเก้า
กรกฎาคมนี้แล้วมีการเสนอคุณพิทาอีกรอบหนึ่ง
จุดยืนของสวเสรีเป็นยังไงลองฟังดูครับ
การจะพิจารณาคราวหน้าเนี่ยจะเสนอชื่อคุณพิธาเข้ามาชื่อเดียวหรือเปล่า
ก็อย่างที่บอกอภิปรายเมื่อวานไงนะ
ข้อสำคัญคือถ้าเกิดคุณถอย นะแล้วเรายอมลงคะแนนให้
แล้วอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้คุณไม่กลับมาพูดอีกแล้ว

มันไม่มีหลักประกันแล้วตอนนี้ความเชื่อถือมันไม่มีแล้ว
มาถึงผลกระทบที่ไปยังสวอย่างคุณสมชายแสวงการครับ
คุณผู้ชมมีผลกระทบแบบนี้เพราะว่ามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ต

เอาไปแขวนเหมือนให้ทัวร์มาลงอะ
เรื่องนี้หลายฝ่ายไม่เห็นด้วยนะที่ไปคุกคามลูกชายของสวสมชาย
แจ้งไปถึงฝูงไฮยีน่า ที่กำลังคลั่งรุมถล่มสว เออ
แล้วสวสมชายก็ยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทแล้ว

ถือว่าไม่เคารพความเห็นตามหลักประชาธิปไตยครับ